ในการย้อมผ้าจากสีธรรมชาตินี้จะมีวัตถุดิบที่สำคัญสองส่วนคือ ส่วนแรก สีที่ใช้ย้อมซึ่งได้จากวัตถุดิบตามธรรมชาติ คนสมัยก่อนจะมีเคล็ด

และอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน